เอาละครับกลับมาที่บ้านเรากันบ้าง

ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนมัธยมวัดสิงห

ไม่ว่าจะเป็นแฮชแท็กของแก๊งแตรวงบ้างแหละ
แฮชแท็กของแก๊งอะไรแก๊งงานบวชบ้างล่ะ
แฮชแท็กอันทภาณคลองเมืองบ้างล่ะนะครับ
วันนี้ขีดเส้นใต้เมืองไทยอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
จะมาพูดถึงเรื่องของสังคมตอนนี้

รวมถึงเรื่องของการจับกลุ่มตัวผู้ที่ก่อเหตุด้วยนะครับ

กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ

นั่งดูข่าวระหว่างอินเดียกับปากีสถาน
ก็นั่งนึกว่าเออ คู่กัด คู่เก่า
ที่เขาอยู่กันคนละซีกโลก
เขากำลังจะร่วมสร้างสันติภาพกัน
กัดกันมานานกำลังจะร่วมสร้างสันติภาพกัน
แต่คู่กัดที่อยู่ ผืนแผ่นดินประชิดติดกัน
กำลังสร้างปัญหาให้ปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
มันตรงกันข้ามเลยนะครับ
เรื่องงานบวช มันต้องถึงจุดเปลี่ยน
และเรากำลังเรียกร้องว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับ

มันต้องถึงจุดเปลี่ยน ถึงจะมีความเปลี่ยนแปลง

เขาบอกให้ปิดโทรศัพท์มือถือเครื่องสื่อสารทุกชนิด

เขาเขาสันนิษฐานกันว่า
อาจจะเป็นผลมาจาก สัญญาณโทรศัพท์มือถือ
ไปรบกวนสัญญาณวิทยุการบิน
สัญญาณวิทยุการบินเนี่ยเขาส่งระหว่าง
หอบังคับการบินกับนักบิน
ฉะนั้นเขาบอกว่าอาจจะมีปัญหา
เห็นไหมครับเดี๋ยวนี้ ไม่มีใครเปิดโทรศัพท์บนเครื่องได้แล้ว

ก็เพราะจุดเปลี่ยนอยู่ตรงที่ว่า
เมาแล้วขับเนี่ยชนกันแล้วเกิดอุบัติเหตุ

กฎหมายเกิดขึ้นเพราะจุดเปลี่ยน

ชนกันแต่ละทีไฟคลอก

คลานออกมาข้างอีกด้านหนึ่งก็ไม่ได้เพราะ

รถตู้ก็จะกลายเป็นรถมินิบัส

เห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันต้องมีจุดเปลี่ยน

มันควรจะเป็นจุดเปลี่ยน

จริงแล้วก็มีคนพูดกันมานานแล้วว่า

มันเป็นค่านิยมที่สะท้อน
ถึงความคิดของคนรุ่นเก่าที่ว่า

อิทธิพลบารมี ในพื้นที่

ความยิ่งใหญ่ผ่านงานบวช

งานยิ่งใหญ่ดูกันว่า

แปลว่าโอ้โหงานนี้ใหญ่จริง

มีเครื่องเสียงดังโอ้งานนี้ใหญ่จริง

ซึ่งมันควรจะถึง
เวลาถึงจุดเปลี่ยนแล้วครับ

แห่นาคเข้าวัดเนี่ย
มันอาจจะยังห้ามกันไม่ได้หรอก
แต่ว่าพอแห่ไปถึงบริเวณวัดแล้วเนี่ย
อันนี้แหละ ที่ต้องตั้งคำถามว่า
ควรจะถึงจุดเปลี่ยนหรือยัง

เป็นการเดินทางไปสู่ความสงบสว่างสะอาด

แล้วก็เมาแอแห่นาครอบโบสถ์
ก็เป็นอย่างนี้กันมาตลอด แล้วถ้าไม่เป็นเรื่องไม่เกิดเรื่องขึ้น
ที่วัดสิงห์เนี่ย ผมว่าสังคมไทยนี้ก็ไม่มีความรู้สึกว่าจะ
ต้องทำยังไง วัดบางวัด ท่านก็ออกกฎเกณฑ์กติกาห้าม แต่ว่า
บางวัดก็ ก็ไม่ห้าม ฉะนั้นเรื่องนี้มันควรจะเริ่มต้นที่จะ
เปลี่ยนแปลงยังไง ตอบว่าเรื่องนี้ทำได้ครับ ขึ้นอยู่กับว่า
เจ้าอาวาส จะตื่นขึ้นมาเอาจริงเอาจังกับการจัดระเบียบเรื่อง
งานบวชไหม ถ้าเจ้าอาวาสเอาจริงเอาจัง เรื่องนี้ไม่ยากหรอก
ครับ แต่คำถามก็คือว่าทำยังไงให้เจ้าอาวาสเอาจริงเอาจัง
กับเรื่องนี้และเห็นว่าเรื่องนี้ควรจะมีการเปลี่ยนแปลงคำ
ตอบอยู่ตรงกรรมการมหาเถระสมาคม เมื่อวานนี้มีข่าวจากสำนัก
พุธและเป็นข่าวเช้านี้ ก็น่าจะเป็นข่าวดีและถือว่าน่า
จะเป็นจุดเปลี่ยน สำนักพุทธโดย นายศิลบวรแก้วงาม ผู้ตรวจ
ราชการสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติในฐานะรองโฆษกสำนักพุทธ
ท่านบอกว่าวันนี้วันที่ยี่สิบแปด
การประชุมกรรมการมหาเทราสมาคม มีวาระเป็นปกติ
จะนำกรณีเรื่องนี้เข้าไปหารือในที่ประชุมมหาเถระสมาคม
เพื่อหาแนวทางป้องปรามผู้ที่มาจัดงานบวช
โดยจะขอให้มหาเถระสมาคมพิจารณาถึงแนวทางปฏิบัติว่า
จะต้องแจ้งไปยังแต่ละวัด
ว่าจะต้องแจ้งกับผู้ที่จะมาจัดงานบวชอย่างไร
เช่น หากมีกระบวนการแหกนาคมาถึงบริเวณวัดแล้ว
จะต้องเบาเสียงลงหรืองดใช้เสียงที่มีความดังจนเกินไป
เพื่อให้เกิดความเหมาะสมเป็นต้น
คุณสินบวรบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมหาเทระจะมีการยกกรณีต่าง
ที่เกิดขึ้นในวัด เพื่อพิจารณาออกแนวปฏิบัติให้กับวัดมาโดยตลอด
เช่น การห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในพื้นที่วัด
การห้ามการจัดแสดงมโหรสพที่ไม่เหมาะสมเช่นโคโยตี้ในพื้นที่วัด
เหล่านี้เป็นต้นนี่ไงครับที่บอกว่าน่าจะเป็นจุดเปลี่ยน
และน่าจะมีผลในทางปฏิบัติ ซึ่งจะบังเกิดความสวยงามเกิดขึ้น
แล้วก็จะถือว่า นี่เป็นการปฏิรูป พระพุทธศาสนาอย่างหนึ่งได้ด้วย
ที่สำคัญคือ เจ้าอาวาสต้องเข้มแข็งครับ
ถ้าเจ้าอาวาสไม่เข้มแข็งเนี่ยต้านไม่อยู่หรอก
โดยเฉพาะในต่างจังหวัด ลูกคนใหญ่คนโตบวชลูกเศรษฐีบวช
เขาบอกว่า เขาต้องแห่นาคแบบนี้ เขาต้องแสดงความยิ่งใหญ่แบบนี้
ถ้าเจ้าอาวาสไม่เข้มแข็งจริงเอาไม่อยู่ไม่กล้า
เพราะว่าถ้าเศรษฐีบวช ลูกเศรษฐีบวช
เงินใส่ทองถวายพระก็มากกว่าเงินชาวบ้าน
ก็เกรงใจกันแต่ว่าเอาล่ะ
วันนี้คอยดู ถ้า สำนักพุทธ ในฐานะผู้สนองงานมหาเถรสมาคม
นำเรื่องนี้เข้าหารือในมหาเถระสมาคม
กฎเกณฑ์กติกามันต้องออกมาครับ
แล้วถึงวันนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า มันคงจะมีความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
เรื่องนี้แม่ผมมี มีคลิปสองคลิป วันก่อนพูดไปมี มีผู้ฟังมีผู้ชม
ส่งคลิปมาให้สองคลิป อยากให้ดูครับ คลิปแรกเนี่ย เป็นคลิปที่ นำนาค
เข้าวัดที่เรียบง่ายที่สุดท่านดูสิครับ คนเดินนำหน้าเนี่ย
เป็นแม่ คนเดินตามหลังนั่นเป็นพ่อมีสองคนแค่นี้แหละ
ครับนำหน้าเข้าวัดไม่ต้องมีพิธีเอิกเกริก แล้วก็มีคน
เขียนกรอนแปะไว้กับคลิปนี้ว่า แม่ถือไตรนำหน้าพาเข้า
พ่อคนโปรดอุ้มบาทเดินตามหลัง ไม่มีงานต้องฉลองให้
โด่งดังบวชลำพังก็เป็นสงฆ์ตรงตั้งใจ เห็นไหมครับ มีแค่
นี้ พ่อกับแม่สองคน นำหน้าเข้าสู่วัดบวชได้ครับ ไม่ต้อง
วัวต้องควายไม่ต้องจ้างแจวงไม่ต้องจ้างเครื่องเสียง
ไม่ต้องทำอะไรเอิกเกลิก อีกคลิปหนึ่ง ตรงกันข้ามเลย
ครับอ่านี่เป็นคลิปความเคลื่อนไหวนี่ท่านดู อ่าท่าน
ดู นี่ เต้นกันอย่างนี้เลยนะครับ ขออภัยล่ะคนในภาพ
ไม่รู้เป็นใครแต่ว่าเขาบอกเต้นกันอย่างนี้ อะแล้ว เขา
เพียงแต่บอกว่าได้เห็นภาพสองภาพ แล้วท่านดูสิครับว่า
ดูภาพแบบไหนแล้ว ท่านสบายใจกว่ากัน
ท่านเห็นภาพแรกกับเห็นภาพหลังเนี่ยท่านตัดสินใจได้ครับว่า
งานบวชเนี่ยมันจะควรเป็นยังไง
เอาล่ะความเปลี่ยนแปลงมันยังไม่เกิดขึ้นในทันที
แต่ผมคิดว่าไอ้แก๊งวัดสิงห์เนี่ย มันจะเป็นจุดเปลี่ยน
ให้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเรื่องของงานบวช
วันนี้ตอนบ่าย รอฟังผลว่ามหาเถระสมาคม
จะกำหนดกฎเกณฑ์เรื่องนี้มายังไง
แล้วคอยตามดูต่อว่าเจ้าอาวาสจะเอายังไงกับเรื่องเหล่านี้
นี่เป็นเรื่องเล็กแต่ผมคิดว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงแล้วครับ

จัดเล็กแห่เบาเดี๋ยวมันไม่สมศักดิ์ศรีไหมอาจารย์

แต่ว่าเมื่อกี้อาจารย์ค่ะที่อาจารย์เอาภาพให้ดูเนี่ย
มันเข้ากับคำว่าสะอาดสว่างสงบอย่างที่อาจารย์บอกจริง
แล้วรูปนี้คนแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเยอะเลยเนอะ

การบวชไม่ต้องมากมีแค่นั้นแหละ

บวชลูกทีนึงต้องไปกู้เงินเข้ามาเป็นแสนแสน

ลูกเป็นพระแล้วพ่อก็นั่งก้มหน้าก้มตาใช้หนี้ต่อไปอีก

เอามาสะท้อนให้สังคมได้ฟังกันนะฮะ
ใต้เมืองไทยวันนี้ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ
วันนี้รอดูการประชุมของมหาเทระสมาคมด้วยนะครับ
น่าจะยกเรื่องนี้ขึ้นเป็นเรื่องสำคัญในการพิจารณาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ